ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้นซักสะอาดขจัดคราบติดแน่นห่างไกลจากสิ่งสกปรก
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่

กลับมาเจอกันนะฮะว่าหนุ่มทำอะไรอีกแล้วเธอ
หนุ่มทำอะไร แหวงกัดฉันอีกแล้ว เมื่อวานไง เมื่อวาน
บอกว่าเธอมาแทนเขาวันศุกร์
เขาบอกคุณแม่พูดเยอะพูดแยะ
หนุ่มที่หลังมาทำรายการด้วยตัวเองนะไม่ใช่แบบต้องประชุมตลอดเวลา

เข้าใจไหมเข้าใจไหมหนุ่มนะ
บางทีนะคนเรานะมันจะต้องรู้จักสำนึกบุญคุณกัน

โอ้ชั่วโมงเดียว

ของโฟร์ซีซั่นมีเป็ดปักกิ่งด้วยเหรอ แต่เมื่อวานบอกหนูอีกนะว่าเออเนี่ย
จี้เนี่ยมูไนท์ถ้าจะทำ
ไหร่พี่ว่างนะ
เมื่อวานนางพูดนางอยากทำ บอกให้บอกล่วงหน้าเขาจะเคลียร์คิว พี่ว่างนะ

กัญชัยเอาชื่อฉันไปเสนอเป็นพิธีกรเต็ม

แล้วถ้ารายการผ่านแล้วทำไม่ได้อะ

เอ้ากลับมากันฮะท่านผู้ชมฮะแน่นอน
วันนี้มีการผ่อนปลนหลายอย่าง

เหล้าเบียร์ประเทศไทยขนาดนี้เลยเหรอ นะเหล้า เหล้าเหล้าเมียเนี่ย ไม่ไม่ต่ำไปหน่อยไหม
ช่างแต่งหน้าทำผมฉันนะเดี๋ยวนู่นนะ

ฉันตามตัวไม่ได้ถึงบ่ายสองรุดหลอดหายไปไหนมา

กระเทยกลัวไม่มีเบียร์ให้ผู้ชายกิน

ใช่ไปรถเมย์ไปนอกจากแครไปวิลล่าคนก็มารอเหมือนกัน
ประมาณสิบโมงกว่าเขาเริ่มขายสิบเอ็ดโมงวันนั้นที่รถเมย์ไป
คนไปยืนรอเดินป้วนเปี้ยนวนเวียนกันอยู่แถวบริเวณตรงนั้น
เอาง่ายคือเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแบบว่า
ที่หลายคนบอกเฮ้ยเนี่ยเหรอ

หลอดไปยืนรอซื้อเบียร์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง

ซื้อเหล้ามันเหมือนแบบว่าหูยคนคนหิวอะคนหิวเหมือนหิวข้าวกันเลยอะว่าเป็นยังไงกันบ้างนายกนายกเห็นไหมนายกเขาบอกไงไหมเขาเห็นเขาเห็นคลิปทั้งหมดแล้วนะฮะเขาเห็นคลิปทั้งหมดแล้วว่า
แล้วก็บอกเลยว่า ปล่อยแย่งซื้อสุราอีกถ้าที่ไหนปล่อยมีการแย่งซื้อสุราอีก เนี่ยนะ

นายกบอกว่าหากปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือมีแบบนี้มีมารายงานนายกอีก
ปิดทันทีบางคนบอกอีกสองสามวันถ้าสมมุติมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก
ปิดงดการขายเหล้าทันที
วันนี้นายกนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเขากล่าวถึงเหตุการณ์แย่งซื้อสุรา

ห้ามขายสุราว่าจากการประเมินสอง

มาตรการเนี่ยพบร้านค้าบางแห่งเนี่ยยังปรับตัว
ต้องปฏิบัติให้ได้ตามข้อกำหนดแล้วก็มาตรการด้านสาธารณสุขด้วย

นายกเขาตำหนิตำหนิที่ปล่อยให้มีการแย่งซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขนาดนี้
เพราะว่าอย่าลืมยังเรายังเหลืออีกสี่จังหวัดที่ยังไม่ได้เปิดขายแอลกอฮอล์นะฮะ
บุรีรำพิศนุโลก

คือสี่จังหวัดเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดให้

แมคโครศรีนครินนี่คือเปิดแล้วไง
เปิดสิเพราะว่าแถวบ้านรถเมย์ขายอยู่
เพราะฉะนั้นเขาก็พูดเลยว่า
ตอนนี้ศูนย์บริหารโควิดเนี่ยหรือสบคเนี่ยกำลังพิจารณา
ผ่อนปลนกิจการระยะที่สอง

เคคนที่เขาเช่าห้องอยู่อพาร์ทเมนต์

ความสุขของพวกเขาคือการเดินห้างถูกต้องไหม
ไปซุปเปอร์ก็มีความสุขแล้วพี่ทุกวันนี้

บางคนไปอยู่ห้างได้ทั้งวันไปเดินเล่นอยู่อย่างนั้นได้ทั้งวัน

อนุญาตให้เปิดห้างสรรพสินค้าตามเงื่อนไขข้อกำหนดเดิม

มีการคัดกรอง

ซึ่ง เมื่อวานวันเดียว

หลังจากปลดล็อกขายเบียร์วันเดียว
เป็นไง หกร้อยหกสิบ

โดนจับฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน

แล้วก็แบบเพลินลืมเวลากันไป
บ้านใช่ไหมจับกลุ่มส่งเสียงด้วย
แล้วก็ยังมีแบบมั่วยาเสพติดอยู่บ้าง
และที่สำคัญเขาบอกว่าขาดไม่ได้เลย

ทุกอย่างขาดไม่ได้ไงว่างไงสามคือเสพยาแต่เสพยาก็ยังประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

มั่วสุมกินเหล้ากินเบียร์อันดับหนึ่งไปไกลเลย
คนก็ถามอีกว่าอย่างนี้
ภาพถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนี้ห้างสรรพสินค้าที่ประกอบการขนาดใหญ่เนี่ย

ถูกต้องไหมครับเพราะมันหมายถึงเศรษฐกิจการหมุนเวียนเหมือนกันว่า
นายกบอกขอคิดให้รอบครอบก่อน
และต้องจำกัดจำนวนคนที่เข้าห้างด้วยนะ
ต่อไปเนี่ยจะต้องจำกัดคนที่เข้าห้างเพราะอากาศมันร้อน
อากาศร้อนตอนนี้คนหนีเข้าห้างได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นจะต้องจำกัดคนที่เข้าห้างด้วย

โมงว่าต้องกินข้าวก่อน

แล้วก็ต้องกิฟชงกิฟต์ชอปของแต่งผม

จนห้างปิดอะ เป็นคือถ้าไม่ติดงานอะไร ใช่ พี่เป็นไหม

แต่นายกบอกต่อไปนี้อาจจะต้องคนหนึ่ง

คือคนนึง เรื่องใหม่ที่เราจะต้อง

อย่าเกินสองชั่วโมงห้ามเกินเลยด้วยสองชั่วโมง

ถูกเพราะอะไรเพราะไม่ต้องการให้เกิดการแพร่ระบาดฮะ

ดังนั้นทุกสถานประกอบการขนาดใหญ่เนี่ย

จะต้องมีเต็นต์จะต้องมีเต็นต์

เมื่อถึงเวลาก็จะจัดทยอยให้เข้าไปตามช่วงเวลาที่กำหนดให้
ต้องมีมาตรฐานในการคัดกรองที่จะเข้าไปยังสถานที่เหล่านั้น
หนึ่งแน่นอนวัดอุณหภูมิ
ตอนนี้อีกเครื่องว่าอุณหภูมิฉันไม่ค่อยเชื่อถือใครแล้วอะ

ก็นี่ไงวันนี้ไปวัดทางเข้าห้าง

ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่หน้าหนู สามสิบเจ็ดจุดแปด

หนูคิดว่าพี่ผู้หญิงของเราต้องออกไปแล้วต้องถูก
กลับบ้าน เอาพัดลมมาจ่อ ตากพัดลมก่อนครับอะโอ้ยได้แล้วครับ เฮ้ย
ชิญครับ บ้า แล้วแล้วยังไงต่อ ยืนงั้นยืนตากพัดลมแป๊บนึงครับ
ผ่านอะไรข้างนอกมาแล้วร้อนอุณหภูมิเลยสูง อุ้ยลงมาแล้วครับ ยังไม่ลงค่ะ สามสิบเจ็ดจุดห้า เชิญครับ ไม่ใช่เชิญไป
คะเชิญเข้าข้างใน เขาบอกว่าการใส่หน้ากากอะไรตัวดี
เพราะตอนนี้อากาศข้างนอกมันร้อนแล้วไอร้อนมันขึ้น

เขาบอกแป๊บนึงบางทีก็ต้องไปตรวจกันใหม่

ต้องมีการว่าจะต้องมีการใช้เจลแอลกอฮอลล้างมือ
ขณะที่อยู่ในระหว่างพิจารณาเนี่ยว่าจะอนุญาตให้เปิดอะไรบ้างในระยะต่อไปขอให้ทุกคนเตรียมการให้พร้อม
สำหรับภาพรวมทางเศรษฐกิจคิดว่าคงไม่ฟื้นตัวเร็วหรอก
นายกก็พูดตรงว่ามัน ไม่เร็วหรอกในการฟื้นตัวเศรษฐกิจ ค่ะ
ต้องใช้เวลาอย่างน้อยเลยนะ
ครึ่งปีก่อนครึ่งปีนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาบอกว่าอีกปีถึงสองปีนั่นแหละกว่าเราจะฟื้น

ต่อให้มีวัคซีนภายในปีนี้นะก็บอกว่าเต็มที่ก็คงจะปลายปี
พฤศจิกายนถึงจะทดลองจะได้ผลหรือเปล่า

ก็เต็มที่ได้สองสาม สามร้อยล้านโดสเองนะ
ก็หวังว่าจะผลิตออกมาได้ในเร็ววัน
แต่ก็ไม่ได้ได้ทั้งโลกนะสามร้อยล้านโดสก็ของเขาเองก็หมด

แต่คนก็ออกมาเยอะนะคุณแม่วันนี้ก็รถติดน่ะ

สองวันที่ผ่านมาคือเมื่อวานเป็นวันหยุด
แต่วันนี้เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่ารถติดมาก

ซึ่งยอดวันนี้ที่ทางนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า

พบผู้ป่วยนะคะยืนยันเพิ่มแค่หนึ่งรายเท่านั้น
ผู้ป่วยยืนยันสะสม สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
และวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ
ทั้งนี้ผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่
ก็เป็นชายชาวนราธิวาส

อายุสี่สิบห้าปีค่ะมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวาน
เมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษามีอาการไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอ
หายใจเหนื่อยเข้าไปตรวจพบปอดอักเสบ
จากนั้นก็รักษาในโรงพยาบาลพร้อมกับส่งตรวจเชื้อ
ผลยืนยันเป็นโควิดสิบเก้าเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมค่ะ
จากนี้ก็มีประวัติการเดินทางไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนา

รวมถึงสัมผัสกับครอบครัวชุมชน
โดยต้องหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกที
ว่าติดเชื้อนี้มาจากที่ใดค่ะ
ในส่วนกรณีของสี่สิบรายในจังหวัดยะลานะคะที่ผลแล็บสอง
บอกว่าสองแห่งออกมาไม่ตรงกันนั้น

และทบทวนกระบวนการอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
โดยยังไม่สามารถยืนยันผลทางการได้ตอนนี้

เพราะเขาบอกเลยว่าผลแล็บสองที่ดันออกมาไม่เหมือนกัน
ดังนั้นต้องเช็คอีกล่ะค่ะพี่

ขณะเดียวกันที่บริเวณชายหาดปักเมงอุทยานแห่งชาติ
หาดเจ้าไหมนะคะจังหวัดตรังก็มีนักท่องเที่ยว
เดินทางมาหาดปากเมงกันเป็นจำนวนมากค่ะ
หลังจากมีการผ่อนปลนของรัฐบาลนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็พบว่าไม่มีการสวมหน้ากากอนามัยด้วย
แล้วก็ไปรวมกลุ่มกันอยู่ด้วยนะคะ
เว้นระยะห่างทางสังคมเลย
คอยตรวจตราน้อยยังน้อยอยู่
เนื่องจากว่าต้องไปช่วยด่านจุดคัดกรอง
ที่ที่ส่วนอื่นอื่นดังนั้นทำให้บริเวณนั้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ที่จะไปคอยตรวจตาน้อยด้วยนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่อุทยานหาดเจ้าไหม
ขับรถประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือเลยค่ะ
ประชาชนที่อยู่ตรงนั้นให้ปฏิบัติตัว
อย่ารวมกลุ่มให้เว้นระยะห่าง
แล้วก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยด้วย
แต่ก็ยังมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะที่ไม่เชื่อฟัง
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหน้ากาก
แล้วก็นั่งรวมกลุ่มกันหนาแน่นจำนวนมากทีเดียว
พอมันมีการผ่อนปลนคนก็กลายเป็นแบบว่า

คือชะล่าใจแล้วเพราะว่าคนติดเชื้อน้อย

เขามีมาตรการในการที่จะแบบว่าดูแลอะไรของเขากันอยู่แล้ว
แต่มันกลายเป็นว่าการใช้ชีวิตของเรา

จริงห้างเขาก็ตอนจ่ายตังค์มันก็มีขีดให้อยู่นะ
แต่การซื้อเบียร์ที่ผ่านมาวันที่วันที่๓
มันอาจจะคุมยากมากขนาดที่ที่หน้าห้างนั้น
ใช้คำนี้ก็ได้ ศรีนครินแมคโครศรีนคริน คือต้องมีตำรวจ รู้แล้วว่าเป็น

เพราะว่ารถที่จอดรถคือเข้าไปถึงข้างในไม่ได้
ต้องมีตำรวจคอยกั้นให้รถเข้านะไม่งั้นมันมันเบียดกันจนจากถนนใหญ่
พี่ติดมากต้องใช้ตำรวจมาคุม
ดีใจก็เออแต่เราก็ยังไม่กล้านั่งกินที่ร้านเพราะถึงเขาจะมีโต๊ะเว้นระยะ ก็ แยกกัน
ก็ขับมอไซค์ไปก็เลยว่าเดี๋ยวจะกลับมาซื้อร้านเดิมร้านก๋วยเตี๋ยวร้านประจำ
โอ้เดินเข้าไปน้องนางเธอสี่คนนั่งโต๊ะเดียวกันเลยค่ะ
ก็ใช่ไงซึ่ง แล้วยังไงอะแม่

อันนี้อย่างนี้เราก็นั่งคนละโต๊ะใช่ไหมคะ

ไปแยกวงไม่ได้เพราะต้องอยู่กันกรุ๊ป

แล้วตัวคือจ้ำม่ำมากคือต้องนั่งด้วยกัน
ได้ไหมแม่อย่างนี้เจ้าของร้านก็ไม่สามารถจะห้าม

หนูนั่งแยกกันหน่อยแต่บ้าเหรอป้ามาด้วยกันต้องกินด้วยกันสิร้อน
วันนี้มีคุณหมอท่านหนึ่งนายแพทย์อนุพงศ์สุจริยากุลเนี่ยนะฮะ
ท่านเป็นนายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เขากล่าวถึงสัญญาณเตือนแล้วนะฮะ

สิงคโปร์นั่นคือรอบสองประเทศไทยของเรายังกำลังกำลัง

เป็นเลขหลักเดียวหลักเดียวแล้วค่อยลดลงมาตั้งนาน
อยู่ดีก็ตีขึ้นแบบตกใจเลยอะ
ที่เขาไปบุกตรวจแรงงานไงแล้วอยู่กันแออัดไง
ซึ่งวันนี้ยาลาเรายังไม่ได้บอกมาถูกต้องไหม
ว่ายะลาเนี่ยสี่สิบกว่าคนสี่สิบจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าหลังก็บอกว่ามีหกสิบกว่า
แล้วสี่สิบยังไม่รู้ว่าไปเกี่ยวข้องกับอีกกี่คน
คือที่เท่าที่รู้มาเราแอบคุยกับคนที่อยู่จังหวัดยาลานะคะ
คือในตัวเมืองเขามีการป้องกันของเขาอยู่
แต่ที่เป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นแบบทางฝั่งตะเข็บเลยพี่
ที่เป็นแรงงานที่ไปทำงานที่มาเลเซีย
แล้วกลับมาเวลาเป็นคือทั้งหมู่บ้านนะพี่
เขาต้องสุ่มทั้งหมู่บ้านนั้นเลยเพราะว่าเป็นกับแบบทั้งหมู่บ้านเลยอะ
ซึ่งเขาบอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ยทางเขาบอกเลย
สัญญาณเตือนการแพร่ระบาดเชื้อโควิดระลอก๒
เนี่ยเขาจะมีการผ่อนปลนหกกิจกรรม
หรือกิจการว่าสิ่งที่บ่งบอกว่าไอ้
การแพร่ระบาดระลอกสองคืออะไรรู้ไหมฮะ
จำนวนผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้น
แต่มันก็จะเป็นหย่อมถูกต้องไหม

สมมุติตอนนี้เราเราเหลือเลขตัวเดียวเราเหลือศูนย์เราเหลือหนึ่ง
ถ้าพรุ่งนี้ยาลามาอีกสี่สิบ

มันจะเกิดขึ้นเป็นลักษณะหย่อมหรือในวงจำกัด

เพราะฉะนั้นไอ้ระบบการเฝ้าระวังคัดกรองสอบสวนโลกกาดห้ามตก

ต้องทำงานทันเวลาสามารถ นำผู้ที่สัมผัส
ใกล้ชิดผู้ป่วยมาตรวจหาให้เร็วที่สุด

มันจะกระจายอย่างรวดเร็วเลย
เขาบอกว่าหนึ่งต้องหาตัวมาให้เร็วที่สุด

เคยมีนักวิเคราะห์เขาบอกเลยฮะว่า
ประเทศไทยคนที่รักษาโควิดเนี่ยเพอร์เฮดนะ ที่เข้าโรงพยาบาลอะ
ตกคนละล้านนะ ค่าใช้จ่าย ตกคนละเกือบล้านนะ
ประเทศไทยอะแล้วเรามีอยู่สองพันคือเราใช้เงินไปสองสามพันล้านแล้วอะ ขนาดเดียวกัน
ถ้าสมมุติมันเกิดมาห้าหกพันคนอยู่ดีฟุ่มมา
ต้องใช้เงินของห้าวันรัฐบาลก็ถึงออกมาพูดไง

เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นอังกฤษเห็นไหม
อังกฤษของแบบว่าที่วันนี้เอมมี่
เอมมี่เล่าให้ฉันฟังบอกว่าก็เป็นเพื่อนนางอะ
ก็เป็นโควิดติดโควิด

ขนาดอังกฤษลอนดอน หนึ่ง ไม่มีเตียง
เขาบอกโรงพยาบาลเอกชนมันก็แพงลิบหลีไปเลย
โรงพยาบาลรัฐบาลปกติมันเต็มอยู่แล้วพี่
มันไม่มีที่ให้อยู่อยู่แล้ว คนที่ติดเขาเยอะ

กลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยคุณคิดดูเองแล้วกัน
เขาบอกว่านั่นแหละประเทศไทยเนี่ยไม่มีเงินรักษาแล้วนะ
เพราะฉะนั้นนะครับณวันนี้ในส่วนของทางพบผู้ป่วยศูนย์กักกัน
ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเพราะว่ารู้ว่าจะต้องจัดการ
เพราะมันอยู่ในพื้นที่ส่วนหนึ่งไม่มีการแพร่เชื้อต่อสู่คนอื่น
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือต้องเฝ้าดูอยู่หลังจากที่ว่า
นี่แหละหลังจากนี้คือไอ้การผ่อนปลนหกกลุ่มกิจการกิจกรรมแล้วเนี่ย
คนไทยพวกเราทุกคนเนี่ยทุกคนเลยนะ ให้ความร่วมมือขนาดไหน
เดี๋ยวเขาจะผ่อนปลนไปเรื่อยเราเนี่ยให้ความร่วมมือกันขนาดไหน
หากทุกคนช่วยกันแน่นอนว่า เราจะปลอดภัยกันขึ้น

เขาบอกไอ้การดูสถานการณ์ต่างต้องดูทั้งระบบผู้เดินทาง
กลับมาจากต่างประเทศนั่นก็สำคัญตอนนี้เริ่มเริ่มจะเข้าประเทศกันได้แล้วเห็นไหมครับ
ก็ต้องนั่นแหละสำคัญที่สุดว่าอย่าเอาเชื้อจากข้างนอกเข้ามาในบ้านเรา

เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ประเสริฐสุดแล้ว

ประเทศไทยเปิดโรงแรมให้นอนประเสริฐสุดแล้ว
ฟรีอาหารฟรีค่ารักษา
ถูกเป็นศูนย์แบบประการสกัดกั้นจากต่างประเทศ
เหลือแต่ว่าหากเกิดการแพร่ระบาดในประเทศเนี่ยจะ
เราเราจะสามารถรับมือรอบสองเนี่ยได้ไหม
หากจัดการเร็วเราก็ปลอดภัยเร็ว
คือการเปิดให้เนี่ยเพื่อเศรษฐกิจมันจะได้ลื่นลื่นขึ้นแล้วล่ะเพราะตอนนี้
มันก็หนักหนาทุกคนก็รู้ดีใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองไม่ระวังไม่มีระยะห่างทางสังคมเนี่ยมันกลับมาอีกคราวนี้ก็อย่างที่มดดำบอก ที่อัง
กฤษก็ไม่มีเตียงให้นอนเขาไม่สามารถจะเพราะมันเป็นเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็น
ไม่รู้อยู่ไหนเราสู้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็น
อยู่กับใครอเมริกาด้วย ประเทศใหญ่
ส่งมาอยู่ส่งมาไทลีนอลตอนนี้เยอรมันเนี่ยรักษาหายมากสุด แต่ก็ค่ารักษาแพง
มันติดน้อยลงแล้วทีแรกเขาติดอันดับหนึ่งในสี่ตลอด
อีกเรื่องหนึ่งนะคะคือเราสูญเสียผู้พิทักษ์ป่าไป
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่

พวกนายพรานนี่คือเข้าไปล่าสัตว์นะฮะไปผูก
ผูกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่เป็นจะดักสัตว์เล็กอะค่ะ
แล้วก็บางทีก็โดนตัวเองบ้างโดนโดนเจ้าหน้าที่อย่างนี้นะฮะ
ก็ผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่เขาไปลาดตระเวนแล้วก็เจอกัน
ก็เขาบอกว่ามีเหตุชายไทยถูกยิงเสียชีวิตที่บริเวณเขาถ้ำพระ
ภายในหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยประดู่จังหวัดลบบุรี
พอเดินทางไปก็พบผู้เสียชีวิตในนอนคว่ำหน้า
แล้วก็มาทราบชื่อว่าชื่อนายคานชัยประเสริฐอายุสามสิบหกปี
พนักงานราชการตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าประจำหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยประดู่
ก็ทำการกั้นสถานที่เกิดเหตุถ่ายภาพที่เกิดเหตุ
แล้วก็แจ้งแพทย์โรงพยาบาลลำสนทิเพื่อมาร่วมชนะสูตรศพ ผู้ตาย
จากการสอบสวนก็ทราบว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
จำนวนสามนายที่เนี่ยที่ซับลังกาเนี่ยออกลาดตระเวนตั้งแต่วันที่สาม

เขาจะออกไปรอบหนึ่งก็หลายวัน จนถึงวันที่สี่เนี่ย
เกิดการประทะกันระหว่างกลุ่มนายพานล่าสัตว์
ทำให้ในคานถูกบุคคลไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาด
ยิงได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา อืม

เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปตรวจสอบ
พื้นที่เกิดเหตุซ้ำอีกครั้งโดยพนักงานสอบสวนตั้งข้อสังเกต
ตั้งข้อกล่าวหาในความผิดฐานฆ่าพนักงาน
ซึ่งกระทำตามหน้าที่หรือว่าเพราะเหตุที่
จะกระทำและได้กระทำตามหน้าที่

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรก็แสดงความเสียใจต่อญาติ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตและกำชับให้เจ้าหน้าที่
พิสูจน์หลักฐานเร่งพิสูจน์ทราบกลุ่มผู้ผู้ก่อเหตุ
โดยอาศัยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
และพยานหลักฐานที่มีความเชื่อมโยงทางคดีเป็นสำคัญ
ประกอบกับให้รวบรวมนะคะแล้วก็จะดำเนินการติดตามจับผู้ก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดีของนางสาร
มากคือ คือเขาเนี่ยนะคะคุณคุณคานเนี่ยในคานชัย

ปีนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะ งดไปวัดนะฮะ
ถูกต้องเลยนะคะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินก็เปิดเผยถึงเรื่องของ
การจัดงานวันวิสาขบูชาซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ
โดยปกติจะเป็นแบบนั้นแต่จากมติมหาเถระสมาคมประกาศเลยค่ะว่า
เพื่อป้องกันทุกคนให้ปลอดภัยจากโควิดสิบเก้า
ให้วัดทุกวัดงดกิจกรรมที่คนมารวมตัวกันทุกประเภทค่ะ
ยกเว้นกิจของสงฆ์
พร้อมกับแนะนำให้เวียนเทียนพร้อมพระสงฆ์ที่บ้าน
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาซึ่งจะมีการถ่ายทอดสด
พร้อมกันนี้ก็ยังขอให้ทุกวัน
ทั้งแบบในไทยแล้วก็ต่างประเทศ
งดกิจกรรมที่ประชาชนจะมารวมกลุ่มกันนะคะ

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าด้วยค่ะ
เพราะจริงเวลาไปเวียนเทียนทีนึงคนก็จะเยอะนะพี่นะ

ธรรม สวดมนต์อยู่ที่บ้านกันตอนนี้ อยู่บ้าน
บ้านก็นิพานได้ใช้แบบนี้ไปก่อนนะ
คือเขาก็คือ

ด้วยอืมนะ

ไม่เป็นไรหรอกสวดมนต์เถอะพ่อเอ้ย

พิธีพิธีกรรมอันนี้ก็เพื่อให้รวบรวมจิตใจ

เราก็งดการเดินซะอยู่
อยู่หน้าพระพุทธรูปที่บ้าน

อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ที่หลายคนในนี่คือมันมีการแบบว่าบริจาคเงิน

บางทีเวลาเราส่งข้อความกันมาว่าเออพี่ตอนนี้หนูมีปัญหานู่นนี่นะ

ตอนนี้ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะช่วยคนผิด

แล้วแบบว่าพี่ซื้อนมผงมาอย่างนี้
สมมุติเรากินยี่ห้อนี้ต้องเป็นสีทอง

ตายแล้วเกิดมาเป็นก็ไม่เคยมีมดลูกอะเนาะ

แล้วนมที่คุณแม่ซื้อมาทำไงอะ

ต้องหยุด พี่เหมียวเราไม่เคยรู้ บางคน เอาไปให้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเขาแยก ใช่เพราะว่ามีน้องๆหลาย
คนไงบางทีสถานรับเลี้ยงเด็ก แพ้ตัวนี้ไม่แพ้ตัวนั้นเลย จริงเมย์เขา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
จายไปหมดแล้วมันก็ยังเหลืออยู่ประมาณพันตอนนั้นซื้อมาก็ได้เงินมา
เยอะนะก็กะจะทำอยู่พอแล้วพี่ทำไปทำมาหนูทำยังไงรู้ไหมเอาเงิน
ที่มีอยู่อะ ให้เขาไปซื้อ ตามที่เขาใช้คนละสามร้อยสี่ร้อยงี้ดิ

เราไม่มีวันส่งนมถูกได้ทุกบ้าน
ใช่เราก็อาจจะช่วยเหลือได้บางคน จริง

จับโป๊ะจับโป๊ะได้นะฮะ
อาศัยความใจบุญของคนไทยเรานะ

ที่ด่า แป๊บเดียว สามสี่หมื่นนะฮะ ใช่ เยอะมาก

โพสต์ได้รับการแชร์เพื่อเตือนคนใจบุญ

จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย

ก็มีคนอาศัยความใจบุญของผู้อื่นเนี่ย

ซึ่งเป็นสมาชิกเฟซบุ๊กเนี่ยเธอโพสต์เรื่องราว

เพื่อขอบริจาคนมผงให้ลูก
โอ้โหเด็กมานะเหมือนมดดำอย่างนี้

แล้วระบุว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะ

เห็นขอนมตามกลุ่มต่างนะครับ

เออคือจะขอเงินแล้วไม่กลัวกลัวไม่ได้ใช่ไหม
เลยขอของแทนแล้วค่อยขายต่อเอา
ของที่ขอมาก็เอาไปขายต่อแบบนี้ได้เหรอ
ยังไม่พูดเรื่องมุดแชทขอเงินเขาไปทั่วนะ

แล้วก็แปะลิงก์ให้ดูเลยนะฮะ

เพราะก็มีหลายคนที่ร่วมบริจาคไปนะฮะ

แม่เด็กบอกว่าคนให้มาผิดยี่ห้อเลยไปขาย
จริงพี่เชื่อหนูเลย

แต่มันก็วันนี้ก็คือโอเคเขาเข้าใจแล้วว่า
ใช่ ก่อนหน้านี้ที่ อวสาร
โลกสวย เอาของยังชีพไปให้ที่คนทั่วไปให้นะ
มีหลายกลุ่มนะที่เอาไปให้ตามที่ต่างนี้

ทิ้งของที่ตัวเองไม่ต้องการไว้แบบเช่นอาหารกล่องหรืออะไรเงี้ย

นี่ลำบากจริง เอาไปแต่คนที่ฉวยโอกาสตอนนี้ก็เยอะ

เขาไม่ตั้งกองแบบที่ที่แบบ
ที่แบบว่าอะไรนะกลางเมืองอย่างนี้

แต่แบบนี้ก็แบบเห็นใจแบบคนที่เดือดร้อนจริงก็มี
ที่แบบ ที่แบบต้องเอาน้ำตาลผสมน้ำร้อน มีเยอะ
แล้วให้ลูกกินนมแทนก็
ก็ลำบากก็มีแต่เขาแบบว่า ก็ตอนนี้แหละ แต่ยังไง
เขาไม่ได้มีเงินที่จะแบบไปซื้อของซื้ออาหารมาไว้สำหรับเลี้ยงน้อง

บางทีตอนนี้ก็ขาดแคลนก็มีคนส่งมาด้วย

สำคัญสุดคือเงินว่ะใช่หยุดซื้อของเถอะฉันตัดสรู้แล้วเนี่ยจริง
ใครจะหาว่าฉันจิตใจต่ำซับไม่เอาแล้ว เงิน

หมายถึงเก็บเงินเอาไว้ให้เป็นเงิน

ตอนที่ขอบริจาคก็ต้องบอกแล้วสิว่านมอะไร
นี่มันมีหลายประเภทนะอย่างบางคนส่งมาอย่างนี้
บอกว่าโอเคพี่พี่ช่วยหนูซื้อหน่อย
บางทีเราก็จะเลือกเป็นแบบถ้างั้นเราซื้อคนที่เขาขายของดีกว่า

มีบางอันซื้อไปสั่งไปปุ๊บ

ไม่ได้ของกลับมาก็มีอะไร อย่างเงี้ย ผิดสเปคก็มีอย่างเรื่องที่วันนี้เราจะเล่าให้ฟังอันนี้เขาสั่งทำตู้เสื้อผ้าให้ลูกเขาค่ะ เห็นงานจริงถึงกับเครียดเลยเพราะว่า รูปที่ส่งไปมันเหมือนรูปที่ส่งไปเป๊ะเลยแต่ไอ การส่งรูปไปมันเป็นอย่างนี้กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ไปแบบว่า ทั่วโลกออนไลน์เลยทีเดียวคุณผู้ชมหลังจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะเผิดสเปคมีไหม อ่า แล้ว ไหนไหนไหน ขาได้สั่งตู้เสื้อผ้าให้กับลูกชายที่มีห้องเนี่ยนะคะมีมีเฟอร์นิ
ต้องการแบบนั้น พร้อมกับส่งภาพห้องเนี่ยไปให้ดูด้วยโดยระบุว่าอยากได้ตู้ประมาณภาพนี้ ขอให้มีสมอสีดำด้วย ซึ่งทางร้านบอกว่าจะได้ตู้โทนสีฟ้าตามลายด้านบนซึ่งก็ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะอืม ดูไม่ออก
ปรากฏว่าเธอก็รู้สึกมันตะขิดตะขวงใจมันตั้งหงิดตั้งหงิดใจอะ ขอดูภาพตู้ก่อนนะส่งวันรุ่งขึ้นได้ไหม
ซึ่งเมื่อเห็นภาพถึงกับเครียด เพราะว่าได้ตู้เสื้อผ้าที่มีลายอะเป็นรูปที่เธอส่งไปนั่นแหละค่ะ พร้อมกับระบุข้อความว่า เอาอะไรคิดคะ เอารูปห้องนอนไปแปะที่ตู้เสื้อผ้า จะได้เป็นความทรงจำเหรอว่า ห้องเก่าลูก แบบนี้นะลูก ตอนนี้เนี่ยเราย้ายบ้านใหม่แล้ว ลูกจะได้ระลึกถึงตล
อยากได้ภาพแบบนี้เป็นแบบเกี่ยวกับแบบ นี่รายได้นี้แทนมาคุณแม่ เหมือนไหมล่ะ เหมือนที่ส่งให้ไหมล่ะ

เอาภาพห้องที่เป็นตัวอย่างที่อยากได้อะ ไปทำลาย เลย
บางคนเขาก็บอกว่าเห็นใจลูกค้านะ

ในขณะที่บางส่วนก็ขอวาบร้านรับทำเฟอร์นิเจอร์ดังกล่าวไปเลยค่ะ

ก็ไม่ได้จะขี้เหร่นะหมายถึงว่าทรงต้นทรง แต่ไอ้ลาย คิดได้ยังไง
อันนี้มันเป็นความเข้าใจผิดระหว่างเขากับคนซื้อเปล่าไม่รู้

คนทำเฟอร์นิเจอร์ต้องมีเอกใจไหม

ข้อความที่ทั้งสองฝ่ายคุยกันทางร้านได้บอกแล้วว่า
จะทำตู้ตามลายด้านบน
อยากได้ลายนี้ ซึ่ง เพราะคนก็ก็คุณ

ก็ถามว่าไงได้ไหมก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ

ตรง คนเรา มันซื่อขนาดนั้นเลยเหรอต้องเอะใจ

คุณแม่ในเมียนเขาก็เถียงแทนคนทำนะ
เขาบอกว่าเขาคอนเฟิร์มแล้วไงว่าทำออนไลน์ข้างบนไหม

ไม่คือตู้ตามตามลายข้างบนที่เขามีอะ

เขาก็เลยอาจจะคิดว่าตามไลน์ขโมยเงา ใช่
เอาสติ๊กเกอร์ติดเอาเลยเออง่ายดี
แสดงว่าคิดอยากอยากได้ลายแบบนี้ไง
นี่เขาทำยากนะเธอต้องเอาไปทำอิงเจ็ตหรือไป
ไป เออเราต้องแปะให้เนียนอีก
นี่ช่วงนี้ตามสารต่างกลับมาเยอะคนเยอะอีกเลยป่ะ
เมื่อวานนี้ขับรถตอนกลับจากที่ทำงาน

สารพระพิคเนตสารอะไรคนกลับมาแน่น

ออกของเมษานะที่ซื้อไว้ สารก็เลยบอกว่าช่วงนี้ต้องนิดนึงต้องนิดนึง
โอเคนางลำเริ่มกลับมาเหมือนเดิมคือทุกอย่างมันเริ่มกลับมาปกติเหมือนเดิมหมดแล้วอะ
สำหรับนางรำสารพระภูมิเวลาแก้บนแก้อะไรได้เนี่ย

สารพระพรมรายงานว่าที่สารพระพรมเอราวัณถนนราชดำริฮะ
แขวงลุมพินีเนี่ยหลังจากที่รัฐบาลเขาผ่อนปลนนะฮะ
มาตรการคลายล็อกดาวน์เนี่ยคุมเข้มการระบาดของโควิดเนี่ย
บรรยากาศทั่วไปตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาของวันนี้
ประชาชนนะฮะทั้งคนไทยแล้วก็ชนต่างชาติเนี่ย
ก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนี่แหละทยอยกันเดินมากราบไหว้สักการะบูชาองค์เท้ามหาพรหม
บริเวณประตูทางเข้าขณะที่นางรำนางรำเขาปกป้องกันยังไงคุณดูฮะ

นี่ทำไมทำไมฉันมันเข้าเหมือนกันนะ

ใช่ แต่เขาก็บอกว่าจริงแล้วมัน
ไม่ได้มันต้องใส่หน้ากากด้วยแต่ว่า

เขาลำห่างกันอยู่นะหนึ่งแขน

พอใส่หน้ากากเอาเอาเฟสขึ้นเพราะว่า

แต่เฟสชิลใส่นานแล้วเจ็บเหมือนกันนะพี่
มันบีบ มันบีบจมูก มันมองไม่เห็น
แล้วก็ปวดหัวด้วยพี่ใส่ตายาวพี่ใช้ไม่ได้เออใช่
คือเอาง่ายแค่เมื่อไหร่จะถอดอีนี่
ตอนดำเนินรายการได้นี่จะเป็นบุญมากแล้วอะ

คุณแม่กันทูตกันควรทูบเข้าตานะ
ก็จริงอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ดี

เมื่อวานนี้ฉันคุยกับปารีนา

จริงพี่มดดำอ่านตลอดอะ

ฉันถามเลยว่าปารีนาเธอเป็นผู้หญิงเซ็กจัดเหรอ

ฉันทายอย่างนี้ปารีนาเอ๋เอ๋ เอ๋เซ็กจัดถึงขนาดจะต้องส่งไปในกรุ๊ปสสเลย ทำไม

อุ้ยตายแล้ว ฉีดไหมนี่ เคที่ดอกันแดดฟลูอิดผิว
เบาใสหน้าไม่ลอย เอามาเล่าซิยังไงคะ
มีเรื่องมาให้สายเผือกได้ตามสืบกันอีกแล้ว

นางเอกระดับแถวหน้า

และในช่วงโควิดสิบเก้ากำลังแพร่ระบาด
สาวเจ้าจึงยอมเป็นเมียน้อยว่ะ
นักธุรกิจแต่นางเอกทุกวันก็เยอะเยอะ

จริงนางเอกเฉพาะแบบละครแต่ละช่องก็แบบว่า

นักแสดงเคยมีผลงานระดับ

หนี้สินเพียบเสนอตัวเป็นบ้านเล็ก

ยื่นเงื่อนไขขอเดือนละ

เหรอแต่เมียหลวงเนี่ย
มาจับได้ก่อนงานนี้ก็คงจะมีการแฉครั้งใหญ่

แล้วก็ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อม

คนที่อยู่รอบร้านน่ะ

ตัวนางเอกเนี่ยไปนัดกับ

ร้านกาโฟงกาแฟหรืออะไรสักที่หนึ่ง

เมียหลวงเนี่ยคือเตรียมตามสื่อมาแล้ว
ตามไปจิกกันที่ร้านกาแฟตบกันนัวเลยค่ะ
ข่าวออกมาจากตรงไหนอะ

เดี๋ยวเมียหลวงกำลังจะออกมาแฉเตรียมตัวเลย ใครวะ เดือนละห้าแสนไปไปสืบสืบมาก็ไม่เอาอะเดี๋ยว

เขา อุ้ยแต่ เพจอะไรนะแค่ไปอ่านในเพจนั้นก็จบ จริงเหรอ ไม่อันนี้หนังสือพิมพ์เลยหนังสือเลยแม่ เป็นหนังสือพิมพ์แบบที่ไม่ค่อยโละเล่นข่าว gossip อะคือแบบ พิมพ์อะไรวะ
ทุกทีมันจะมีหนังสือปกติที่จะมีข่าวก็สิบ

ขอห้าแสนเนี่ยเอากระเป๋าอะไรที่ได้ขายหมดเลย

อืมเห็นไหม

จะไปเป็นนางเอกถึงนางเอกจะเอาแค่ห้าแสนเหรอ
ชุนละมุนแต่เดี๋ยวนี้นางเอกมีหลายคน สมัยไหนคะ
สมัยที่จะจบเล่นกับว่ารังสิตเรื่องอะไรนะแม่
คู่กิ๊กพริกกับเกลือ อีบ้าคู่ชื่อเจ้านายแก
ไม่ใช่ ไวโอลวนแม่ไวโอลวน ไวโอลวน ของ
คิดคู่จิ้นชุลมูลลบไปเล่นเหรอ?
รพันธ์ด้วยเหรอ อันนั้นพี่นิดอรพันธ์

มายังไงงงไปหมด บ้า

จะบอกว่าไงแสดงว่าเธอรู้เหรอว่าชื่ออะไรไม่คือเนี้ย

สวยไหมสวยกว่าห้าแสนสวยมาก
แต่คือไม่ได้มีผลงานโดดเด่นแบบว่ามีมัสเตอร์พีชอะไรขนาดนั้นไง

มีข่าว กว่านั้นอีกฉันมีข่าว แต่ถามว่าเดือนละล้านกว่าใคร
เดี๋ยวจะมีนางเอกซุปตาคนหนึ่งมีแฟนที่แบบเป็นแฟนเก่าอะไรอย่างนี้
แฟนเก่าของคนบางคนอะไรอย่างนี้

งั้นหนูจะงั้นหนูจะเล่านะสิ่งที่คุณแม่บอกมาน่ะ

เขาเขาแฉเขาแบบว่าเวลามีข่าว

เขาก็พูดกันหมดเออใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอย่างนี้เว้ย
อ๋อเหรอ ไม่ใช่หมายความว่านางเอกคนนี้ไปคบกับแฟนเก่าของใคร

เขาบอกแฟนไอ้ไอซ์อะ ไม่ได้จีบไอ้แต้ว
แฟนเก่าไอ้ไออะไม่ได้จีบไอ้แต้วไปมี
มีข่าวว่าจีบไอ้แต้วจีบไอ้แต้วอยู่ไม่ได้จีบไอ้แต้ว

แต่คุยอีกคนนึง เป็นนางเอกเหมือนกัน

เขาเขียน รถเมย์ไม่รู้เขียนกระดาษมาทำไมรถเมย์ไม่รู้เรื่อง

อีกคนไงคนเขาบอกว่าใช่ไม่ใช่น้องแต้ว

ที่เขาเลิกกับแฟนไปไง

ไม่ใช่แต้วคนนั้นไงดังเลยคุณแม่

เขาก็แบบว่าไม่ได้ไม่แบบไม่ลดทอนลงไปเลย
ล่าสุดเนี่ยยาย่าเขาเผยภาพความทรงจำเก่าย้อนไปสิบปี
ที่เขาเล่นละครเรื่องแรกร่วมกัน

ตดยังไม่หายเหม็นหวานเหลือเกินพ่อเอ้ย
เรื่องนี้ไงไฟขากับคุณจี๊ด

จี้รายการนี้กี่ปีแล้วหกนะ หก
เร็ว เร็วเนาะ แต่เรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องที่

เขาเพิ่งมีผลงานไปเนอะแต่เขามี พี่เมย์ต่อก่อนหนู เดี๋ยวยังไม่จบเรื่องนี้
ข้อมูลก่อน อะรถเมย์ไปเล่าเรื่องของคุณชมพู่กับคุณ
ไม่มีทางรู้แองจี้ ใคร นี่มาแล้วคุณแม่

เรื่องนี้เนี่ยนะคะของคุณชมพู่กับคุณเจนนี่

ไม่รู้ว่าหลายปีก่อนเนี่ยสองสาวตัวแม่
อย่างคุณชมพู่อรยาคุณเจนนี่อันพาณป้อมเพชร
เคยตกเป็นประเด็นเมาส์มอยกันมาว่า
เอ๊ะไม่ถูกไม่ถูกกันหรือเปล่า
ตุ๊กตาตอนนั้น อุ้มตุ๊กตากันไปแล้วตีกันไง ตอนนั้น

ใช่ไหมล่ะ ชายปัญญาอ่อนที่สุดเลย ตอนนั้นตอนนั้น

ไม่คือที่จริงคู่กรณีของพี่เจนนี่เขาอีกคนนึง
แต่เขาเคยอยู่แก๊งเดียวกันแล้วเขาก็คิด

มันตีกันเรื่องอะไรตอนนั้นมันตีกันเรื่องตุ๊กตาจริง
ตั้งแต่สมัยนู้นแล้วตอนสมัยรวมตัวเป็นแก๊งน้ำแข็งใสไง
มีใครอีโม ใช่ป่ะ

เขาจะบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีเมาส์เอาว่าไม่ถูกกันหรือเปล่า
แถมยังมีอะไรต่อมีอะไรอีกมากมาย
พาทำให้คิดว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าค่ะ
ล่าสุดเหมือนว่าข้อสงสัยนี้มันจะไม่เป็นไปตามนั้นแล้วนะคะ
เล่นเอาชาวเผือกในเว็บดังเนี่ยแซวกันสนั่นสงสัยฟอ
ไว้ปรึกษาปัญหาเรื่องลูก
เป็นอันปิดฉากข่าวเกาเหลาลงไปโดยปริยายนะจ๊ะ
ไม่น้องยืนยันไม่ใช่เพราะว่า

กับฉัน โอ้ยโอ้ยแคบแล้วแคบแล้ว

เมื่อวานเธอสัมภาษณ์เขาเหรอ?
ไม่คุยกับเพราะว่านางชอบมาสัมภาษณ์กับหนูไง

ฉันถามอ้าวปรินาตอนนี้เป็นยังไง

ปารินาบอกว่าเรื่องจะสงบเมื่อมือลุงป้อมมา
ทุกอย่างสงบเมื่อลุงป้อม

อ้าวแน่นอนสสพลังประชารัฐอีกคนนึง
ที่แบบปั่นป่วนตลอดเวลาก็คือสสปารีนาไกรคุบ
ล่าสุดเขาก็มีกรุ๊ปไลน์
กรุ๊ปไลน์เนี่ยที่มีสสของเออพรรคพลังประชารัฐหมดทั้งกรุ๊ปเลยเนี่ยปรากฏว่าหนึ่งในนั้นก็เป็นปรินาไกรคุปนะฮะปรากฏว่าหลังจากที่มีข่าวแตกแยกแตกคอกันแบบแบ่งก๊กแบ่งกวนกันในภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ก็บอกว่าไอ้กรุ๊ปไลน์เจ้าปัญหาเนี่ยก็มีชื่อรูปและชื่อของปารีณาอืม แล้วก็ส่งลิงก์เป็นการมีเพศสัมพันธ์กันหรือ คลิปโป๊กันมาในกลุ่มสสฮะ หืมอุ้ยอะ ไลน์กลุ่ม
ใครอย่าทำอย่างนี้ก็ได้หรือเปล่าคะ
ก่อนหน้านี้ในกรุ๊ปไลน์นี้นางก็บอกว่า
มีคนเคยส่งคลิปโป๊อย่างนี้มาแล้ว
เรื่องของเรื่องคือเมื่อก่อนกรุ๊ปนี้มันจะมีเฉพาะสอสอ

หนูเอาพี่เหมียวเป็นเพื่อนสนิทหนูเป็นพี่หนูเอาเข้ามาด้วย
พี่ก็ไปเอารถเมย์เขาไม่ว่าก็เลยกลายเป็นกรุ๊ปของคนอื่นไปเยอะแยะเลย

ก็โดนส่งคลิปโป๊อย่างนี้เข้ามาแล้ว
ครอบครัวรถเมย์กรุ๊ปไลน์ที่บ้านหนูจากสมิทธานนท์ ฮะ
มีเหมือนกัน อยู่ดีเด้งขึ้นมา
พวกหนูแตก กระเจิง ใครก็ ไม่รู้ เข้ามาใน กลุ่มงงมาก พี่รถเมย์เคยเจออย่างนี้เหมือน พี่ งง ไม่รู้ใครอินไว้เข้ามาหรือ หรือ ว่า เป็นของใครอะ อ้าวแล้วเข้ามาในกลุ่มได้ไง ไม่รู้ พี่ตอนนี้เดี๋ยว นี้มันเข้ามาได้ยังไงไม่รู้หนูก็เป็น เข้าเองได้เหรอไม่ได้ต้อง ต้องอิน ต้องอินไว้นะแองจี้แองจี้ฉันอ่านข่าวปรินาอยู่สารแหน่ เออ คราวนี้ถูก แน่นอนคุณแม่
ฉันอ่านข่าวปรินาอยู่ ไงอะเร็ว หนูหนูจำผิดคือหนูอ่านข่าวสองคนน้องใบเฟิร์นคืออีกเรื่องหนึ่งหนูคนนี้ชัวร์ๆอะอะอะ
พยางเดียวแล้วอะ นั่นพยางเดียวอีบ้า

เหตุผลหนึ่งคือบางทีเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ที่สมมุติ ว่าอย่างพอดี พี่สาวหนูคนนึงเขาเสียชีวิต ทีนี้ อ๋ อ
เสียชีวิตไปแล้วเบอร์นั้นอาจจะมีคนอื่นเอาไปใช้
ซึ่งเบอร์นั้นมันยังอาจจะยังมีข้อมูลที่มันลิงก์อยู่

แต่จริงง่ายคือบล็อกคนนั้นออกไป
แต่มันก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นจริงของบ้านหนูก็เป็นตกใจ

นี่ไง ทำไมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ มาในชื่อของญาติรถเมย์คนนั้นที่เสียชีวิตไป

อาจจะไปตั้งแอคเคาน์เปลี่ยนชื่อใหม่ไปแล้วอะไรอย่างนี้ไม่รู้เลย
ในที่สุดเขาก็แบบเอาสอสอทุกคนออกหมดปรินาก็ออกด้วยนะฮะ

ก็เขาก็มาตั้งกรุ๊ปใหม่กรุ๊ปของสอสอพลังประชารัฐใหม่

คนเขาบอกไม่อย่าไปเอ๋เอ๋อย่าเข้าไปวุ่นวายในกรุ๊ป
อันนี้เอ๋พูดเองเหรอ ไม่ใช่ตอนแรกคนก็มีข่าวไง
ว่าสอสอเขาตั้งกรุ๊ปใหม่กันจบหมดแล้ว
แล้วก็ไม่ให้เอ๋เข้าไปวุ่นวายเอ๋เข้าไปวุ่นวายไง

เขามีการตั้งไลน์กรุ๊ปสอสอพลังประชารัฐ
เราถึงรักกันเหมือนผัวเหมือนเมียไง

เอ๋ตอบว่าสอสอพักพลังประชารัฐรักกันเหมือนผัวเหมือนเมียไง
ที่ตอบช้าเนิบไงเธอ
ปรากฏเขาก็ถามเอ๋ สรุปแล้วเนี่ย
เขาตั้งกรุ๊ปไลน์ใหม่ของสอสอในพักพลังประชารัฐ
เขาไม่ให้เอ๋เข้าไปวุ่นวายใช่ไหมไม่ให้เอ๋เข้าไปวิ่งเล่นใช่ไหม
นางก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะ
เขาตั้งไลน์มาใหม่เนี่ยสสพลังประชารัฐกลุ่มใหญ่ขึ้น
ซึ่งอยู่ในระหว่างการรวบรวมรายชื่อไลน์ของสอสอ
แต่ยังไม่ปรากฏชื่อปรินาถูกดึงเข้าไปในกลุ่มไลน์
ล่าสุดปารีนานางออกมาโพสต์แล้วนะครับผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
เอ๋เป็นโรคโพสต์เหมือนกันเนาะนะฮะได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุว่าสรุปว่าตั้งกลุ่มไลน์พลังประชารัฐใหม่แล้วนะคะ
ปารีนาเข้ากรุ๊ปแล้วค่ะนางว่า
พี่ตลกพี่ไปบอกเขาไม่ได้เข้ากลุ่ม
ปรินาเข้ากรุ๊ปแล้วค่ะนางบอก
เราต้องชนะเห็นไหมล่ะ นี่เห็นไหมปรินาพลังประชารัฐนี่นี่
วันนี้พูดอีกทีนึงแล้วแล้วลงรูปแล้วลงรูปนายกเหรอ เออใช่เบรกแป๊บ เดี๋ยวถึงเวลา
บ้าบอก็หาว่าโดนโดนปลอมโดนแฮ็กอีก
ปรินาเป็นบ้าเนอะบางทีเนี่ยจริง

เดี๋ยวพี่มดจะไปกันใหญ่แล้ว

ขอโทษค่ะพอดีคุยเรื่องคุณหนุ่ม เออนะ
มีข่าวอะไรอยากจะเล่าเหลืออีกแค่สามนาทีเอง

ในทวิตเตอร์ ในทวิตเตอร์ของ จีบนางเอกสองพยางค์
ที่พูดไปเมื่อกี้ทุกคนก็ยังแบบถามกันหมดเลยอะดูซิ
แต่ไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นจะฝากตบปากแองจี้เอาไหมเฟิร์น

เมื่อเช้าพี่อ่านข่าวผิดนะคะ โอ้ย

นี้น้องใบเฟิร์นต้องบอกเลยว่ามาแรงมาก

ไปดูใบไม้ที่ปิดปริวเล่นดีมากจริง

คุณแม่อย่าเปลี่ยนเรื่องสิอีกคนก็โฆษณาไม่ค่อยเยอะแต่ก็มีอยู่
แต่ตอนนี้ในทุนทุ่มเงินหนักซื้อโฆษณาตามรายการให้นางออก
สารแหน่ไหม ฉันเล่าให้หล่อนฟังอีนี่อีผี อีบ้า แม่มดหมายถึงว่า หมายถึงว่าไง ทำไมทำไมทำไม นางเอกคนนั้นเนี่ยคือแบบว่า ก็คนที่ตามจีบ

ก็คือหมายถึงผู้ชายอะซื้อโฆษณา ผู้ชายรวยทุ่มทุนทุ่มทุน เดี๋ยวก็เป็นข่าวแล้วไหมอีกแป๊บเดียวพี่พูดไป ผู้ชายรวยอย่างนั้นเลยเหรอ ว้าว
แล้วมั้ง ก็ใช่แต่เขาจะเอากันเหรอแม่ เขาจะคบกันเหรอคะหมายความว่า

นี่คือท่าที่อยู่ริมสระว่ายน้ำนะฮะ

เส้นบางระหว่างอยู่บ้านยังมีความสุขกับเบื่อแหละดูออก

ถ่ายเสร็จก็สามีก็ถามว่ายังสบายดีอยู่ไหม

นี่ทอมครูสเขาจะแบบเตรียมขึ้นยานอวกาศ

ตอนนี้อาจจะยังเขาเตรียมการเอาไว้อยู่ว่า
หลังจากวันนี้อาจจะไปนะ

ก็ในการไปถ่ายทำหนังในอวกาศ

จะขึ้นไปพี่รอดูเลยนะว่าจะเป็นอย่างไรนะ

ตอนนี้ในโซเชียลตีกันรวมเป็นเรื่องเดียวกันแล้ว
วันนี้เราคุยเรื่องประเด็นดาราหลายอย่างนะคะ

ดาราเป็นเมียน้อยห้าแสนอีกคนนึงนะคะ

ดาราที่คุณรอยสักเยอะแฟนเก่าคุณไอซ์ไปจีบนะ

ไม่ใช่แล้วก็เรื่องน้องใบเฟิร์นนะคะคนละเรื่องกันนะคะ
น้องใบเฟิร์นกำลังซักเซสในเรื่องผลงานการแสดงค่ะ

พูด ใครพูดกล้าๆหน่อยแล้วจะรู้ เอาไปเลยเอา พยาง